มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงอะครับใจเย็นกันก็แล้วกัน
ที่นครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสามปี
ความจริงสามสิบสามอายุก็ไม่น้อยแล้วล่ะก็โตพอสมควรแล้วนะครับ
แต่เขาก็เลือดร้อนนะฮะเป็นเดือดเป็นแค้น
หลังจากเขาบอกว่าเขาไปได้ยินอดีตสามีของภรรยาของเขา
ไปกล่าวหาว่าเขาเนี่ยไปขโมยไม้ยางของชาวบ้าน ก็ไปแทงเขานะเนี่ยแทงจนตายเนี่ยฮะ
ตอนนี้หลบหนีไปนะครับตำรวจกำลังไล่ติดตามตัวอยู่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลดุสิตอำเภอถ้ำพันนาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นหน้าบ้านของเพื่อนบ้านของผู้ตาย
เป็นบ้านของนายสิทธาระวังหรือว่าในสิทธิ์
ยังมีรองเท้าแตะตกอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่คู่หนึ่ง
เป็นรองเท้าแตะของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะครับเนี่ยฮะ
คนก่อเหตุชื่อนายจักษุนันเพ็งสกุล ชื่อเล่นชื่อในปาดอายุสามสิบสามปี

รองทงรองเท้านี่ก็ใส่ไม่ทันอะไปเลยเนี่ยครับ

มีกองเลือดกองใหญ่ตกอยู่นะครับแล้วก็หยดเป็นทางนะฮะ
ดเป็นทางยาวร่วมสามสิบเมตร
นางเดินเนี่ยเป็นแม่ของผู้ตายนะฮะ ผู้ตายชื่อนายเทพประสิทธิ์เทพศักดิ์
หรือว่าในเอกอายุสามสิบห้าปี เสียชีวิตในสภาพ
ขาสั้นอยู่ถูกแทงมานะฮะ
นางเดินคนเป็นแม่ ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงก็นั่งร้องไห้

เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงไปด้วย

ในเอกที่เสียชีวิตถูกแทงด้วยมีดเข้าไปสี่

มีที่หน้าอกซ้ายหนึ่งแผล

ลึกถึงตัดคั่วหัวใจตรงนี้

หนักเลยนะฮะเนี่ยครับ นายประสิทธิ์เทพศักดิ์นะฮะที่เสียชีวิต
นางเดินแม่ของผู้ตายบอกว่าผู้ตายก็คือในเอกลูกชายของเธอเนี่ย
กับคนก่อเหตุก็คือในปาดที่แทงเขาก็หลบหนีไป
เป็นเพื่อนบ้านกันรู้จักกันนะบ้านอยู่ห่างกันไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตร
เมื่อวานนี้ตอนเย็นก่อนเกิดเหตุในปาดนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้านเพื่อนอีกคนนึง
ที่อยู่ไม่ไกลกันลูกชายเนี่ยนอนเล่นอยู่ที่บ้าน
ปาดเนี่ยดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่พักใหญ่
ก็เดินมาหาลูกชายของเธอที่บ้าน
นี่ฮะคนก่อเหตุคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เผื่อใครเจอนะฮะใครพบเห็นแจ้งตำรวจหน่อย
นายจักษุนันเพ็งสกุลหรือในปาดอายุสามสิบสามปี

นางเดินเนี่ยบอกว่าเมื่อวานก่อนเกิดเหตุในปาด
นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน แล้วเดินมาหาลูกชายเธอที่บ้าน
มาถึงก็มาเคาะประตูเธอเนี่ยเป็นคนไปเปิดประตูให้นะ
แม่ของผู้ตายไปเปิดประตูให้เจอในปาดในปาดถามว่า
ใครไปว่าเขาว่าขโมยไม้ยางของชาวบ้าน
แล้วก็ชักมีดขึ้นมาขู่ด้วยนะขู่ทำท่าเหมือนจะแทง
ลูกชายก็คือนายเอกนอนเล่นอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงก็เลยเดินออกมาดู แล้วก็ถือมีดพระออกมาด้วย ค่ะ
เพื่อป้องกันตัวแล้วก็ไล่ในปาดให้กลับไป
แล้วทั้งคู่ก็ทะเลาะกันเสียงดัง
ตอนนั้นในสิทธิ์เพื่อนบ้านเนี่ยได้ยินก็เข้ามาห้าม
แล้วก็มาดึงในปาดเนี่ยเดินกลับไป
ระหว่างทางในปาดยังตะโกนด่าทอลูกชายเธออยู่ตลอดเวลา
อันนี้นางเดินแม่ของผู้ตายให้การกับตำรวจนะครับ
ลูกชายก็เลยเดินถือมีดพระตามไป
ตามไปจนถึงที่บ้านของในสิทธิ์ ในสิทธิ์ที่มาดึงในปาดไปนะแล้วก็ชกต่อยกันนะครับ
ทีนี้ในปาดเนี่ยเขาตัวใหญ่กว่า แรงก็เยอะกว่า จังหวะนั้นก็ชักมีดปลายแหลมขึ้นมา
แล้วจ้วงแทงลูกชายเธอไม่ยั้งฮะแทงเสร็จแล้วก็หลบหนีไป
โดนเข้าไปสี่แผล มีที่หน้าอกเนี่ยตัดคั่วหัวใจเลยอะ
นายเอกก็นอนหายใจรวยรินอยู่นะครับที่จุดเกิดเหตุ
เดินเห็นลูกถูกแทงต่อหน้าต่อตารีบมาพยุงลูกนะฮะ
กลับไปที่บ้านที่ห่างกันสักร้อยเมตร ในสภาพที่แบบเปียกโชกไปด้วยเลือดอะทั้งตัว
ไปถึงหน้าบ้านกะว่าเดี๋ยวจะช่วยเรียกกู้ภัยเรียกรถพยาบาลมารับ
แต่ก็ไม่ทันแล้วลูกชายเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนบ้านของในปาดคนก่อเหตุนะครับกับในเอกผู้ตายเนี่ยอยู่ห่างกันสักหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
แบบนี้ฮะ บ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านของในสิทธิ์ เขาเป็นเพื่อนบ้าน เป็นคนไปห้าม
อยู่ห่างจากบ้านของนายเอกผู้ตายสามสิบเมตร
ตอนเกิดเหตุ ตอนที่ในสิทธิ์ไปดึงในปาดให้มากลับบ้านตอนที่ในปาดไปหาเรื่องอยู่หน้าบ้านในเอกเนี่ย
ก็คือเดินกันมาถึงแค่สักสามสิบเมตร แล้วในเอกเขาตามมาไงที่แม่บอกว่ายังในปาดยังด่าไม่เลิกอะ
นายเอกก็เลยตามมานะแล้วก็มีเรื่องกันชกต่อยกันแต่ว่านายเอกสู้ไม่ได้ถูกในปาดแทงเข้าไปก่อนเลยเสียชีวิต
ส่วนนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปไปคุยกับแม่ของผู้ตายอีกครั้งหนึ่ง
นางเดินบอกว่านำศพลูกชาย ไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วตอนนี้ก็มีแค่โรงศพ กับ ทูบหน้าโรงศพนะ
ประดับดอกไม้เหมือนคนอื่นเพราะว่าฐานะยากจนต้องยืมเงินชาวบ้านมาจัดงานศพให้ลูก
จากนี้ไปไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตยังไงเหมือนกันเพราะว่าสามีก็ตายไปแล้วนี่ลูกชายมาตายไปอีกคนนึงชีวิตไม่เหลือใครแล้ว
ไม่คิดด้วยว่าคนบ้านใกล้เรือนเคียง จะมาฆ่าแกล้งกันได้ง่ายขนาดนี้ตอนเกิดเหตุก็เห็นแต่ช่วยลูกไม่ได้ ทำได้แค่ร้องห้ามนะให้อีกฝ่ายนึงหยุด แต่อีกฝ่ายก็ไม่หยุด
แม่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ได้แต่ร้องอย่างเดียวอะอุ้มลูกมาที่บ้านคอมาที่บ้าน คอมาที่บ้านเสร็จแล้ว คอมาที่บ้านเสร็จแล้วคราวนี้ก็
แม่ว่าไปตามไปตามเพื่อนเพื่อนมาแล้วก็ว่าที่เขามีรถยนต์นะนะว่าพาไปหาหมอยืนอยู่หน้าบ้านพ่อตามันไม่ยอมให้แม่ไปมันว่าแม่จะไปแจ้งนายอะไรมันมัน จะทำแม่อีกอะ
ส่วนคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็คือในสิทธิ์ในสิทธิ์คือคนที่เห็นว่าในปาดกับนายเอกเขามีเรื่องกันแล้วมาดึงในปาดไป
เอกถูกแทงตอนแรกแรกแล้วก็ซุดลงไปกับพื้นเนี่ยในปาดยังไปเตะซ้ำอีกสองทีด้วยนะ
ก่อนจะหลบหนีไปนะฮะนี่ฮะมีดที่ใช้ก่อเหตุกัน โอ้โห เห็นแล้วนะ อืม เบลอเลยค่ะ ค่ะ
คุณเขียนมาสอน อันนี้พระนะฮะ ส่วนอีกด้ามหนึ่งเนี่ยมีดนะ เห็นปลายแล้วเนี่ยมันจะไม่ตัดขั้วหัวใจได้ยังไงอะ
โอ้โห แทงเข้าไปที่อกทะลุคู่หัวใจอะตัดคู่หัวใจอะ
ในสิทธิ์บอกว่าสาเหตุเท่าที่ทราบ รู้เพียงว่าทั้งสองคนมีปัญหากันเรื่องไม้ยางพารา
ที่ฝั่งในเอกผู้ตาย
หาว่าในปาดผู้ต้องหาเนี่ยไปขโมยไม้ยางพาราของชาวบ้าน
ปาดพอรู้ข่าวก็เลยไม่พอใจ
แล้วก่อนหน้านี้ ภรรยาของในปาดเนี่ย เขาเคย อยู่กินกับนายเอกผู้ตายมาก่อน
แต่เรื่องภรรยาของในปาดเคยเป็นภรรยาเคยอยู่กินกับนายเอกผู้ตายมาก่อน

เพราะว่าเขาก็ ทักทายพูดคุยกันตามปกติดีอยู่นะเวลาเจอเจอกัน
จนมามีเรื่องขโมยไม้ยางพารานี่แหละเนี่ยทั้งคู่ถึงมีปัญหากัน
เรื่องหลักไม้เลยก็ไม่บอกตู้ แต่แกบอกได้

ก้อนนั้นเรื่องก้อนนั้นก็คือไม่เคยไม่เคยอันเลยกัน
พบพบได้ก็คือเขาไม่ก็ไม่เคยไม่ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยเที่ยงไรกันคือไม่รู้เขา
คุณแต่งเนี้ยไปหลักไม้
เรื่องควันเกิดก้อนนั้นจังว่าอันผมผมไม่ตบหรอกผมดูดโอแต่งหน้าบ้านนี้แล้วก็ พอแต่งงานอยู่ละมุนกันเสร็จก็ต่างคนต่างแยก
ยายกัน คนใต้ก็ เดินแม่โครก็จุ้งมือ พากลับบ้านไปนอนใต้อยู่หน้าบ้าน
จากการสอบถามนะครับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยในเอกผู้
ตายเคยอยู่กินกับ ภรรยานะ ที่ปัจจุบันเป็นภรรยาของ
ปาดเนี่ยแล้วเขาก็มีลูกกันสองคนนะฮะเป็น
ผู้หญิงทั้งคู่นะครับคนโตอายุสิบหกคนเล็กเจ็ด
กลางปีห้าหกนายเอกถูกจับคดีฆ่าคนตาย
แล้วก็ติดคุกอยู่สี่ปีหกเดือน
อันนี้คือในเอกนะฮะผู้ตาย
ติดคุกสี่ปีหกเดือนพอพ้นโทษออกมาจากเรือนจำนะครับ
ก็ไปถูกจับคดียาเสพติดอีกค่ะ
ก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกหนึ่งปีหกเดือน
ระหว่างเนี้ย ภรรยาของในเอกเนี่ย
เขาก็เลยเลิกกัน
แล้วก็เลยไปอยู่กินกับในป่า
อืมอ่าที่เป็นเพื่อนบ้านกัน

นายชำนาญเทพศักดิ์อายุหกสิบสี่ปีนะครับ
เป็นพ่อของ

ตภรรยาของในเอกเนี่ย เล่าให้ฟังว่าไม่คิดว่าในปาดที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นลูกเขยเขาแล้วจะไปก่อเหตุแบบนี้ เชื่อว่าทำไป
เพราะคงจะทนไม่ไหว ที่ถูกกล่าวหาว่าขโมยไม้ยางพาราชาวบ้าน ขณะเดียวกันในเอกผู้ตายซึ่งเป็นอดีตลูกเขยของเขาก็เลิกกับลูกสาวเขาไปนานแล้วนะเพราะ ทนไม่ได้อันนี้คือผู้ตายนะฮะ ที่ คือภรรยาคือทางลูกสาวของ ของพ่อเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าพ่อเขาบอกว่าลูกสาวเขาเนี่ยที่เป็นอดีตภรรยาของผู้ตายเนี่ยเขาก็ทนไม่ได้ที่
นายเอกเนี่ยไปติดคุกฆ่าคนตายพอออกมาก็ยังไปค้ายาเสพติดอีก ก็ไปติดคุกอีกรอบนึงนะทีนี้มันก็เลยเหมือนกับว่า ก็ติดคุกไม่เลิกสักที นะส่วนในปาดคนก่อเหตุ เพิ่งมาคบหากับลูกสาวเขาได้สักสามปีแล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านหลังที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยได้เดือนเดียว อืม ค่ะ
ตอนนี้ ทางฝ่ายของพ่อตาของผู้ต้องหาก็บอกว่าก็ร้อนใจมากพยายามติดต่อลูกเขยให้มามอบตัวทำผิดแล้วก็ต้องรับผิดหนีไปก็ไม่ได้ประโยชน์นะ
แต่ก็เสียดายอยู่ลูกเขยความจริงแล้วเป็นคนขยันทำมาหากิน ต้องมามีเรื่องแบบนี้อันนี้คือผู้ต้องหานะ
อ่า
ทำหาดนี้ตามได้เลยชาวบ้านก็รู้เม็ด
ผลตะพานหรือกังเรกแกว่าที่ร่างกังเรนวะ ผมมาหมอ ผมเอาแต่โลลาดบวาย
อย่าเคยเรียกมันนี้ ผมไม่รู้ล้านผมนะตา มันเตรียมรู้นะ
ตำรวจตามจับตัวอยู่นะครับคาดว่าไม่เกินสองวันจะจับได้ครับ ค่ะ